เรื่องอีรุงตุงนังของความรักที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่นะคะ
สำหรับพิธีกรชายสุดล่ำอองตวนปินโตก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับนางงามน้องนิโคลีน
แหมแต่ละคนต้องมีตำแหน่งอะไรตลอดเลยมีคนตาดีว่าเห็นน้ำตาลกับอองตวนเนี่ยควงกันไปดูหนัง
แล้วก็ไปกินข้าวกันสองต่อสองด้วยค่ะแต่ว่าอองตัวเนี่ยออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์ไปแล้ว
ข่าวลือยังไม่จบลือถึงขั้นว่าคู่นี้เขาเคยศึกษาดูใจกันจริงด้วย
เมาส์กันเยอะทำรักอองตวนชิปปี้ล่มเพราะก่อนหน้านี้เทไปที่นิโคลีน
โคลินบอกไม่ใช่คราวนี้ก็ไปหาน้ำตาลกันเนอะเมาส์กันแซ่บลืมขนาดนี้
ไปฟังความจริงจากปากน้ำตาลชะลิตากันบ้างดีกว่าค่ะ
อย่างที่ในข่าวว่าแบบ ไม่ไม่ไม่แล้วก็ไปกินไป
แล้วก็หลังจากที่แบบพี่เขาเลิกกันแล้ว
โยงหนูเลยค่ะ คนบอกว่าเคยพัฒ
แล้วแต่พัฒนา ไม่สุดก็เลยแบบพักดีกว่า ไปต่อไม่ได้ อ๋อ
ไม่หรอกเราก็เหมือนได้ปรึกษากัน
ได้คุยกันในเรื่องแบบทำงานเป็นนู่นนี่

สรุปว่าเป็นพี่น้องกันก็ตามน้ำตาลบอกนะคะ
ไม่รู้ว่าอองตวนจะเดินสายชอบนางงามหรือเปล่า
มีอีกหลายเวทีประเทศไทยเราเนี่ยนางงามเพียบ